ที่คนก็พูดถึงกันเยอะก็คือการไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
แน่นอนว่าตอนนี้เราไม่ได้มีเรื่องของการชุดตรวจที่ตรวจได้เองอะไรประมาณพวกนี้นะครับ
หรือว่าจะไปตรวจในพื้นที่ของเอกชนนี่ก็ต้องเสียสตางค์
เป็นคลิปหนึ่ง บอกว่าที่นี่คือจุดตรวจโควิดฟรีจุดตรวจเชิงรุกที่ตลาดบางกะปิ
โอ้โหนี่ฮะก็เหมือนกับหลายที่
คนที่เห็นก็จะเป็นห่วงคือเอาละเข้าใจว่าแต่ละคนก็ต้องการรู้ว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่า
ครอบครัวติดคนในชุมชนติดเพื่อนติดแต่ไม่รู้จะไปตรวจที่ไหนค่ะนะฮะ
ก็ต้องมาตรวจที่จุดตรวจฟรีนอนข้ามวันข้ามคืนรอคิวก็มี
แต่มันก็แออัดอย่างนี้มันจะยิ่งเป็นการเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกหรือเปล่า

ถึงเวลาเนี่ยเขาแจกบัตรคิวช่วงรับบัตรคิวนี่ก็โอ้โหต้องกรูกันเข้าไป
ผู้โพสต์เนี่ยระบุข้อความนะครับบอกว่าไปตรวจที่เสียตังค์ก็ไม่มีตังค์
ต้องมาเบียดเสียดกันแบบนี้ไปตรวจเหมือนไปขอทานให้ได้ตรวจไม่มีใบตรวจก็ไม่ได้ทำงาน
ในเมื่อคุณเสี่ยงมาจากที่ทำงานแท้ระบบดีมีไหมอันนี้เขาก็ถามนะฮะที่เขาโพสต์เอาไว้
อีกข้อความหนึ่งบอกว่าไม่มีใครอยากเอาตัวไปรับเชื้อหรอกนะคะ
แต่ในเมื่อเราใกล้คนป่วยมาทางที่ทำงานก็ต้องให้ตรวจ
ก่อนไปโทรเช็คทางโรงพยาบาลประกันสังคมแล้ว เขาก็ไม่รับไม่มีที่ให้ตรวจ แล้วจะให้ทำยังไง ค่ะ
ก็เลยต้องมาตรวจแบบนี้เนี่ยก็ต้องมารอจุดตรวจที่เขาตั้งจุดตรวจฟรี